เฝ้าถามตัวเองทุกวันว่าต้องทำยังไงกับความหล่อละมุนของผู้ชายคนนี้ก๊อตจิรายุ
ละครกลับมาอ่อนไม่ทันไรก็แจกรอยยิ้มขยี้หัวใจทันที แล้วดูคุณเขาหาทำด้วยลุคอินละครแม้ตอนอยู่บ้าน
ไล่จากท่อนบนใส่สูตรอย่างเหล่ท่อ เอ้ย หล่อเท่พอถึงท่อนล่าง เออเคเค
สูทกางเกงวอร์มเข้ากันเข้ากัน หยิบจับอะไรก็ดูละมุนอบอุ่นหัวใจ ไม่เว้นแม้แต่สิ่งเนี้ย
อ้าวหมับถั่วผูเข้าให้

เชื่อแล้วล่ะค่ะว่าบทคุณอำพลนี่มันกล้าวใจ
ไม่ว่าก๊อตจะทำอะไรก็ตกหลุมรักวนไปอยู่ดี